พาไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับพยูนกันบ้าง
พยูนเป็นสัตว์ที่หายากแล้วก็ต้องอนุรักษ์ด้วยนะคะ
ทำให้เจ้าหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดตรังนะคะ
ตอนนี้บินสำรวจพยากรพยูนนะคะ
บนสองเกาะด้วยกันก็คือเกาะมุกแล้วก็ตะลิบง
ปรากฏว่าพบพยูนแฝด

และพยูนแม่ลูกมากถึงสิบสองคู่

นี่คือภาพของพยูนคู่แม่ลูกแฝดที่เพิ่งเกิดใหม่นะคะ
กำลังว่ายน้ำหากินบริเวณตอนใต้ของเกาะลิบง

เจ้าหน้าที่ก็ไปพบหลังจากที่นักวิชาการประมงชำนาญการ
กลุ่มสัตว์ทะเลหายากของศูนย์วิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งทะเลอันดามัน
ร่วมกับนักวิจัยจากญี่ปุ่นนะคะ
และนักบินชาวต่างชาติบินออกสำรวจเลยค่ะ
สำรวจพยุงที่เหลืออยู่ในทะเลตรัง
เพื่อที่จะนับจำนวนประชากรพยูนบริเวณเกาะมุกและเกาะเกาะตะลิบง
พบว่าสูงสุดมากกว่า เก้าสิบ ตัวต่อวันนะคะ
และพบพยูนคู่แม่ลูกเพิ่มขึ้นประมาณ สิบสอง คู่
ที่บอกว่าดีใจเนี่ยเพราะว่าเป็นการพบแม่กับลูก
แสดงว่ามีการขยายพันธุ์เพิ่มเติมนะคะ
นอกจากจะพบพยูนแม่ลูกคู่แฝดที่เพิ่งจะเกิดแล้วนะคะ
ยังพบวัยรุ่นหนุ่มตัวหนึ่งค่ะ
ถูกเศษอวนรัดที่โคนหางแล้วก็ยากที่เศษอวนนั้นจะหลุดออกมาได้ด้วยตัวเองนะคะ
ซึ่งจะได้หาวิธีการช่วยเหลือต่อไปนะคะ
สำหรับพยูนนะคะตายไปแล้วปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยประมาณ หก ตัว
สาเหตุส่วนใหญ่ก็มาจากเครื่องมือประมงนี่แหละ
โดยมีการคำนวณไว้ว่าหากพยูนตายปีละประมาณห้าตัว
ถือว่าจำนวนยังคงคงที่นะคะแต่หากตายมากกว่าห้าตัวต่อปี
จะทำให้ประชากรพยูนลดลงอย่างแน่นอนค่ะ
ต่อไปจะมีการรณรงค์สร้างจิตสำนึกร่วมกันนะคะทั้งเรื่องของเครื่องมือประมง
แล้วก็ขยะใต้ทะเลเพื่อให้พยูนยังคงเหลืออยู่แล้วก็อยู่คู่กับทะเลเมืองตรังต่อไปค่ะ